มาดูเรื่องราวของสัตว์แปลกกันบ้างค่ะ

ลูกว่าเป็นช้างรูจมูกเหมือนช้าง

ตีนเติงคู่เฮ่อโอ้โหน่ารัก

ตัวอะไรอะคุณ

บางคนก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้อะ

ที่คุณป้าบอกเหมือนช้าง
ถ้ามองให้เป็นช้างมันก็จะดูเหมือนมีงวงข้างหน้า
แต่คุณพอเดาได้ไหมว่านี่คืออะไร?
ผมว่าต้องเป็นซากแบบตัวอะไรสักอย่างอะ

นั่นก็คือหมูไงคุณ
เราเคยเห็นหมูที่ออกมามีความผิดปกติแบบนี้
และเนี่ยค่ะย้ำอีกรอบว่าน้องคือหมูนะคะ
เกิดมามีรูปร่างลักษณะหน้าตาที่คล้ายกับช้าง
เพราะว่าจมูกยื่นออกมาคล้ายงวงช้างใช่ไหม
แต่ลูกหมูตัวนี้คลอดวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
และเป็นลูกหมูของชาวบ้านในพื้นที่กาญจนบุรีด้วย
ล่าสุดคือน้องสู่ขิตไปแล้วนะต้องแสดงความเสียใจด้วย
เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยว่าน้องเกิดมามีลักษณะผิดปกติทางร่างกาย
ก็เลยทำให้น้องเนี่ยไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ
และแตกต่างจากหมูตัวอื่นทั่วไปด้วยนะ
แต่ สิ่งที่น่าสังเกตคุณ น้องเนี่ยเสียแล้วใช่ไหมตายไปแล้วนะ คือ อ่า
ตัวไม่เขียว ไม่แข็ง เหมือนสัตว์อื่นเวลาตายตัวแข็ง
ชาวเน็ตหลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือน้องตั้งใจจะมาให้โชคลาภ
ก็เป็นได้ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่าชาวบ้านนำแป้งดอกไม้

ว่าสัตว์ที่มีความผิดปกติมีความแปลก

แต่ก็อาจจะแปลกตรงที่ว่าทำไมน้องตัวไม่แข็ง
หรือว่าอาจจะน้องอาจจะเพิ่งตายไง